ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่เรารักครับ
คุณผู้ชมครับบางครั้งวิกฤตของชีวิตก็คือบททดสอบพลังรักของคนในครอบครัวเหมือนกัน
ว่าจะยิ่งใหญ่พอที่จะทำลายกำแพงวิกฤตนั้นลงได้หรือไม่นะครับ
แต่สำหรับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับมีทั้งคนป่วย เด็ก และผู้สูงวัย
ต่างจับมือกันเพื่อกู้วิกฤต เขากู้กันเขาช่วยกันอย่างไรไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ชื่อดอกอ้อ โพสีทอง

สองปีที่แล้วเริ่มเป็นมะเร็งลำไส้
ต้องผ่าตัดหน้าท้องเพื่อการขับถ่าย
แล้วเป็นอำมพลึกความดันสูง แล้วก็ไตวาย
ตอนนี้ก็ตรวจมาเจอมะเร็งลามมาปอด
ครอบครัวมีอยู่หกคน

แล้วก็ลูกชายชื่ออา
หลานสาวชื่อน้องไอซ์น้องเมษา
แล้วก็มีน้าซึ่งป่วยเป็นอำมพลึก
ก่อนป่วยก็ขายส้มตำรายได้ก็ดี
นี่กะว่าจะเก็บเงินเพื่อสร้างบ้าน
ทีนี้เรามาป่วยแฟนทำงานคนเดียว
เงินที่เก็บไว้เพื่อสร้างบ้าน ก็ไปกับการรักษาหมด
ค่าใช้จ่ายกับการรักษาไม่พอ

ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหนี้ทั้งหมดห้าหมื่น
รายได้ทุกวันนี้มาจากแฟนขายไก่ย่าง
ตอนเย็นก็มาทุบไก่เสร็จก็หมัก
หมักน้ำแข็งไว้ ประมาณเที่ยงคืน
ผมก็ต้องลุกเพื่อจะมาผสมไก่
แล้วก็หนีบออกไป เพื่อจะไปไปย่าง
ได้ประมาณวันละเจ็ดร้อย
หักทุนเหลือประมาณสามร้อย
ใช้หนี้วันละสองร้อย
ก็หลานไปโรงเรียนกับลูกชายก็เป็นหกสิบ
เหลือสี่สิบก็ไม่พอใช้จ่าย
ทุกวันนี้ครอบครัวลำบาก
บ้านหลังนี้ตอนแรกอะว่าจะอยู่ชั่วคราว
ก็ไม่ได้สร้างเงินมันหมดกับการรักษาแล้ว
ตอนนี้บ้านหลังนี้ แดดก็ส่องฝนก็สาด
ถ้าสาดถึงตรงไหนเราก็ขยับหนี
บางครั้งก็เปียกหมดเพราะไม่มีฝา
ลูกถามว่าแม่
บ้านเราสมัยฝนสาด
ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไร
เหมือนพัดลมไอน้ำเลย
ก็เย็นดี แดดส่องก็ได้วิตามินดี
เราไม่กล้าบอกลูกว่าไม่มีเงิน

แต่มาคิดอีกแล้วมันก็น้อยใจไป

เหนื่อยก็ต้องทนครับเราก็ต้องสู้
ก็อยากมีบ้านมันดีกว่านี้
บ้านที่อยู่เนี่ยไม่มีที่อะไรกำบัง

แฟนก็เวลาไปขายของก็ชั่วโมงสองชั่วโมงมาดูที
ก็ขับมอไซค์มาดูรู้สึกดีใจนะที่เขาเป็นคนดี

ที่หมอเขาสั่ง สั่งให้กินไข่ห้าฟอง ดื่มนมห้ากล่อง
ผมก็ทำทุกวันผมทำทุกอย่างเขาอยากอยากกินอะไร
ผมก็ หามาทำให้ทุกอย่าง
เพราะความเป็นห่วงเขา ตอนนั้นแพงแค่ไหนผมก็ผมก็จะหา
บ้านผมลำบากมากครับ แม่ป่วย พ่อทำงานหนัก
อยากช่วยบ้านแบ่งเบาภาระครับ
พอกลับจากโรงเรียนถ้าพ่อขายไก่ย่างไม่หมดก็ช่วยพ่อขายต่อครับ
เงินที่ได้มาผมก็จะให้แม่ครับ
เสร็จแล้วผมก็จะมาทำงานบ้าน
แล้วมาดูแลแม่ครับ อาบน้ำให้แม่ครับ
ตั้งแต่ยายป่วยที่บ้านก็ลำบากมากค่ะ หนูก็อยากจะช่วยยายหาเงินค่ะ
อย่างเสาร์อาทิตย์หนูก็จะช่วยยายทำผั

อยากให้แม่อยู่ที่ดีกว่านี้ครับ
ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อเลี้ยงครอบครัวครับ
ยังไงผมก็ต้องเดินหน้าเดินหน้าต่อไป
ทุกวันนี้กำลังใจก็มาจากแฟน แล้วก็ลูกกับหลานสามคนทำให้มีกำลังใจขึ้น เพื่อต่อสู้กับโรคร้าย
ก็รู้สึกเสียใจ ที่ไม่สร้างบ้านเพราะผู้ป่วยก่อน หลานก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีห้องน้ำเข้าเหมือนเดิม
อยากได้บ้านใหม่ครับเพราะสังกะสีผุแล้วแล้วก็ตอนฝนสาดก็จะโดนแม่ครับ อยากให้แม่อยู่ที่ดีกว่านี้ครับ

ยารักษาโรคที่วิเศษที่สุด
นั่นก็คือกำลังใจจากครอบครัว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับ
มาบนเวทีเกมต่อชีวิตในวันนี้ครอบครัวของป้าดอกอ้อ
จากจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ที่นี่แหละครับป้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีหนูสวัสดีลูก
ขอชมก่อนเลยได้ไหม ขอชมให้เจ้าตัวเล็กก่อนล่ะ
มันเป็นภาพที่ผมผมปลื้มใจมากนะครับแล้วก็อยากให้ลูกทุกบ้านนะครับ
ให้ปฏิบัติกับพ่อแม่เหมือนกับเด็กที่มาในรายการในวันนี้หนูทำดีมากลูกนะ
ครับ เขาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้อย่างนี้ตลอดเลยเหรอตลอดเลยค่ะ
ไปโรงพยาบาลก็เฝ้าคนเดียวเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลเมื่อวานก็ไปเฝ้าอยู่กันสองคน
ป้าป้าเป็นมะเร็งระยะที่เท่าไหร่ที่สองแล้วค่ะ
พอลุงรู้อย่างนั้นแล้วลุงรู้สึกยังไงบ้างลุงสมบัติ ตกใจมากครับ
เมื่อก่อนที่ป้าเขาจะป่วยอย่างนี้ครับลุงป้าเขาเป็นคนยังไง พูดจาแค้วคล่องมากครับ
อันนี้ที่เป็นนี่คือลิ้นมันจะแข็ง ครับ ก็ครึ่งซีกอะ
หายใจก็ไม่ออกตาก็พยายามลืมแขนกาวก็ยกไม่ได้อยู่แล้ว
ผมเห็นข้างนี้ของของโทษนะป้าก็คือยังพอยกได้ใช้ได้
ข้างนี้ใช้การได้ แล้วได้รับการรักษายังไงครับ
ต้องดูแลยังไง มะเร็งเราอะมันลามมาที่ปอดแล้ว ครับ
ก็ให้คีโมครั้งแรกให้คีโมไว้หกเดือนหกครั้งครั้งละห้าวัน
พอครั้งที่สองก็ สามวันสองคืน ก็แทบจะอยู่โรงพยาบาลอยู่กับหมอตลอดเลยเนาะ
ใช่ คือน้องอาเฝ้าตลอด น้องอาเขาบอกว่าเด็กคนนี้นะ
ไปเปลี่ยนพระองค์พระอ้อมเปลี่ยนแพมเพิร์ตเปลี่ยนอะไรให้หมดเลย
อยู่กับแม่ตลอด ได้กำลังใจไหมจากลูกคนนี้ ค่ะ ก็ได้กำลังใจที่จะอยู่รอดได้
เงินทองตอนนี้เอาที่ไหนมารักษากัน ก็กลัว ตามระบบ นอกระบบก็กลัว
กู้หมดเลยหมดเลยคือแบบนี้ครอบครัวนี้บ้านที่เราอยู่กันนั่นน่ะ
จริงแล้วเนี่ยเป็นความฝันของครอบครัวเราลุงสมบัติเก็บเงิน
ได้เก็บมากี่ปีเพื่อที่จะสร้างบ้าน สี่ห้าปีครอบครัวนี้ สี่ห้าปี
ตอนที่ป้ายังไม่ป่วยเนี่ยช่วยกันขายส้มตำเนอะค่ะขายส้มตำกันสองคน
ผัวเมียส้มตำไก่ย่างเก็บเงินได้ประมาณ สี่ห้าหมื่นบาท สี่ห้าหมื่น
เพื่อที่จะสร้างบ้านหลังนี้แต่วันดีคืนดีเคาะซ้ำกรรมซัดก็คือ
มาตรวจเจอว่าป้าเป็นมะเร็ง เงินก้อนแรกที่ต้องนำมารักษาตัวก่อน
ก็คือเงินที่เราตั้งใจว่าจะสร้างบ้าน ค่ะ ก็เลยเอาเงินเนี้ยไปรักษาตัวป้า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายค่ายาค่าส่วนต่างใช่ไหมป้า
ก็นอนห้องไอซียูสี่เดือน ชีวิตครอบครัวของเราเปลี่ยนไปมากแค่ไหนครับ เปลี่ยนไปมากเลยครับ
ต้องขายของทุกวันตีสี่ผมก็ออกแล้ว เห็นบอกลุงก็ออกไปขายไก่เนี่ย
เวลาที่ไปทีบางทีสองชั่วโมงก็ต้องกลับเข้ามาในบ้าน
ที่เขาเขาจะปวดฉี่ ปวดฉี่เขาจะ เขาเดินไม่ได้ครับ ป้าเคยคิดว่าเป็นภาระลุงเหรอครับ
นี่ก็พยายามสอนหลานให้ทำกับข้าว น้องไอซ์จะทำกับข้าวทุกวัน
อาแล้วลูก ขายไก่ย่างครับ
วันธรรมดาขายไก่ย่างแต่ส่วนวันหยุดนั้นเด็กไปเล่นที่ไหนไม่ได้

ก็กลับมาช่วยผู้ใหญ่ในบ้านนี้

ทำอะไรครับมีเมนูพิเศษด้วยเห็นบอกวันเสาร์วันอาทิตย์

ใครเป็นคนทำครับ ก็น้องไอกับอา ค่ะ น้องไอซ์อะนะ เฮ้ย แม่ค้าตัวน้อยอาอาเคยชิมฝี
ดูตัวคนชิมสิครับคุณผู้ชม ดู ป้า นี่เท่ากับแบบนะเนี่ยได้วิชาชีพเลยนี่ไงครับ
นี่อีกหนึ่งตัวอย่างของครอบครัวนะเราจะบอกนะว่าเจ็บไข้ได้ป่วย
ครอบครัวเรายากจนก็จริงแต่เรามีเด็กน้อยหัดเขา
และผู้ใหญ่อยู่ใกล้ให้เขาได้ทำงานบ้าน
ผมว่าเด็กคนนี้โตขึ้นไม่ลำบากอาหนูจำไว้นะลูก
การที่เราได้ทำหน้าที่แล้วช่วยเหลือแม่ที่อาบอกว่าเห็นหนูเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับแม่
พาแม่ไปอาบน้ำมันเป็นภาพที่เดี๋ยวอากลับไปถ้ามีโอกาส
อาก็จะปฏิบัติแม่อย่างนั้นบ้าง นะลูกครับมันอาจจะเหนื่อยหน่อย
แต่เราได้กำไรชีวิตซึ่งเด็กบางคนไม่ได้อย่างเรานะลูก
เหนื่อยแต่ถามว่าสู้เพื่อครอบครัวของเราไหมลูก สู้ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งย่า ย่าเล็กป่วยเป็นอะไรครับ?
เป็นความดันสูงแล้วแกล้ม แกก็เลยเป็นอย่างนี้

แรงแกขายของแกขายข้าวแกง
ม ย่าแข็งแรงนะ นะให้คุณพระคุ้มครองนะ
อะผมถามหน่อยว่าวันนี้จริงแล้วเนี่ย
ครอบครัวของเราที่เจอวิกฤตที่หนักที่สุดคืออะไรครับ
คือเรื่องบ้านค่ะ ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีที่นอน
น้องไอซ์ก็ไปฝากยายชวดนอน อยากได้บ้านให้หลานนอน
อยากมีห้องน้ำให้หลานเข้า
ถ้าถามว่าเขาน่าจะตอบผมว่าอยากเอาเงินไปรักษาตัว
แต่เขากลับตอบผมว่าอยากเอาเงินนี้ไปทำบ้าน

ผมขอมอบพลังรักและพลังแห่งความห่วงใยนี้

ช่วยครอบครัวของป้าดอกอ้อลุงสมบัตินะครับ
แล้วก็เด็กขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
แต่เราคงต้องทำไปตามกติกานะครับคุณผู้ชม
ก็คือต้องร่วมกันตอบโจทย์คำถามสี่ข้อ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าร่างกายนะครับ

แต่ก็ไม่สามารถกัดกร่อนหัวใจที่หล่อหลอม
พลังแห่งความรักจากครอบครัวนี้ได้นะครับ
และวันนี้ครับครอบครัวของป้าดอกอ้อจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

เพื่อที่จะคว้าโอกาสที่อยู่ตรงหน้ากับการตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
รายการเกมต่อชีวิตช่วงหน้าเป็นกำลังใจสักครู่เดียวครับ
ผัดไทยแปดกล่องภายในเวลาสามนาทีครับ